เรื่องที่เรารายงานต่อเนื่องเรื่องของสถานการณ์น้ำก็คือเขื่อนเจ้าพระยา

ซึ่งการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาอันนี้เราต้องจับตาดูเพราะ
นับจนถึงเมื่อวานเนี่ย
ปักธงแดงแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤต วันที่เจ็ดแล้วคุณผู้ชมฮะ ครบสัปดาห์แล้วนะ โอ้

เนี่ยตีหนึ่งที่ผ่านมาครับคืนวันพุธต่อวันพฤหัส
เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทปรับอัตราการระบายน้ำ
อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
เป็นอัตราการระบายน้ำที่ จัดว่าเป็นเกณฑ์การระบายสูงสุดของปี
แล้วก็ปักธงแดงแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตต่อเนื่องเป็นวันที่เจ็ด
โดยการปรับอัตราการระบายน้ำในเกณฑ์นี้ครับ
ทางกรมชนบอกว่าก็เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน
ไว้รองรับปริมาณน้ำฝนและเพื่อเป็นการชะลอน้ำเหนือไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
มันจะส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำ
เริ่มทรงตัวครับวัดได้ที่ สิบเจ็ดจุดสามเก้า เมตรจากระดับทะเลปานกลาง
แต่ยังคงเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งอยู่โอ้โหเมตรกว่าคุณผู้ชมฮะหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร
ทำให้มีประชาชนต้องอพยพขึ้นมาครับ มาสร้างเพิงพักเลยนะ ค่ะ
กลางเต็นต์นอนกันริมถนนกันมากขึ้นคือมันก็มีมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
แต่มันไม่ได้ลดลงน้อยลงไปเลยมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
รวมแล้วจนถึงปัจจุบันในอำเภอสัพพยา มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแล้วหกตำบลจากเจ็ดตำบล
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือนครับ
ทีมข่าวก็ต้องไปพูดคุยซะหน่อยอยากไปดูสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
ที่ต้องหนีน้ำหอบ ข้าวหอบของหอบหมอนหอบมุ้งเนี่ยมาสร้างเพิงพักอาศัยอยู่ริมถนนคันคลองชลประทาน
เป็นสัปดาห์แล้วนะ ความเป็นอยู่ทั่วไปครับชาวบ้านบอกโอ๊ยลำบากนักข่าว
ลำบากอะไรบ้างล่ะ ยุงเยอะแมลงเยอะ ปลิงด้วยนะ มีปลิงด้วย อืมอ๋อ เออ
แต่เรื่องเหล่านี้ชาวบ้านบอกยังพอปรับตัวกันได้เข้าใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แต่มีเรื่องหนึ่งครับกำลังเดือดร้อนเลยพี่เบิร์ตนะฮะ

รายงานบ่อยไอ้เรื่องนี้แหละสำคัญการขับถ่าย
เรื่องของสุขาเนี่ยชาวบ้านบอกมันไม่พอดิ
ต้องการใช้ความต้องการใช้งานของชาวบ้านมันเยอะ
แต่สุขามันน้อยต้องต่อคิวกันยาวเหยียดเลย ขอเพิ่มได้ไหมอะ
ชาวบ้านขอมาครับขอสุขาเพิ่มหน่อย
เรื่องแมลงแมลงสัตว์กัดต่อยนะยุงปลิงแมลงวันเขายังไหว
แต่เรื่องขับถ่ายเขาไม่ไหว
คือบางคนก็บอกว่าน้ำไม่ท่วมก็พูดได้
ก็นู่นไงก็น้ำท่วมเนี่ยลงไปสิลงไปลึกเดินไปแล้วก็ปล่อยให้เสร็จ
น้ำมันอยู่ตรงนั้นนะครับ คนก็อยู่ตรงนั้นอีกหลายวันมันเน่า ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดนะครับห้องน้ำดีที่สุดนะแต่ถ้าไม่ดีที่สุด
รองลงมารองลงมา ถุงดำ ถุงดำเนี่ยที่ใส่ไปในถุงยางชีพเนี่ย
อย่างน้อยเอาไว้ให้เขาขับถ่ายคือชั่วคราวไปก่อนพอได้
ให้ไปเยอะถุงดำให้ไปเยอะนะครับเพราะเขาต้องใช้นะครับ
ในการที่จะใส่สิ่งปฏิกูล เราถ่ายกี่วันคนด้านบ้านน้ำไม่ท่วม
คุณถ่ายกี่วันคุณฉี่กี่ครั้งฉี่เล็กเรื่องอาจจะเบาหน่อย
แต่ถ่ายหนักอะ วันหนึ่งมันต้องครั้งหนึ่งไหม ก็ต้องทุกวันไหม
บางคนก็ธาตุอ่อนหน่อยสองครั้ง แล้วถ้าไม่มีห้องน้ำแล้วคุณคิดยังไง
ไอ้เราเหรอคนน้ำไม่ท่วมเหรอห้องน้ำสกปรกยังไม่อยากจะนั่งยังไม่อยากจะเข้าเลย
แล้วคนที่เขาไม่มีห้องน้ำแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ายังไง แล้วนี่ ไม่มีอะ
เนี่ยแล้วเขาอยู่ตามเต็นต์ริมถนนเนี่ย ปัญหาของเขาจริง นะส่งไปนะ
ถุงดำถุงดำช่วยกันแล้วก็ทางที่ดีไอ้ห้องน้ำเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ
ภาคเอกชนก็ได้ จังหวัดท่านน้ำท่วมและท่านออกมาช่วยกันระดมทุนสนับสนุนทำ ครับ
ไอ้ห้องส้วมเคลื่อนที่เนี่ยนะครับแบบปีห้าสี่อะ ส่งไปเลยครับตอนนี้สำคัญมากฮะ อืมอืม